มาดูต่อกันที่พิษอักษรย่อ

นักแสดงสาวนอหนูนะคะ

มีข่าวกิ๊กกักว่าเออจะไปเป็นแฟนกันกับนักร้องเก
กลายเป็นว่าหวยไปออกที่น้องนิชาค่ะ
ไปนะคะคราวนี้ปุ๊บน้องบอกไม่ใช่แมงเม้าเปลี่ยนเลนเลยค่ะ
ไปเจอสาวบีน้ำทิพย์ดูสิว่าเธอเนี่ยจะเปลี่ยนแนว
เปลี่ยนสเปคผู้ชายจริงอย่างว่าหรือเปล่าไปฟังค่ะ
ค่ะเขาบอกพีชพีชพลนะนักร้องคนนั้นน่ะจริงปะเนี่ย
พี่พลเนี่ยเอาตรงไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเลยเคย
เคยไปดูคอนเสิร์ตเขาแล้วก็ชื่นชอบเสียงเขาเท่านั้นเอง
แต่ว่าถ้าเราจะเป็นแฟนกันเหรอไม่ไม่ค่ะคงไม่คงไม่
คือโดยพื้นฐานแล้วเป็นคนที่ชอบผู้ชายนะคะ
ยังอยากให้ผู้ชายมาจีบค่ะอยากมีแฟนผู้ชายค่ะ
ไม่มีค่ะไม่มีแน่นอนค่ะคือคือถ้าจะเป็นจริงก็คงเป็นเพื่อนสาวมากกว่า
อ่าก็เคลียร์กันไปว่าเป็นเพื่อนสาวนะคะ